คืนหนึ่งยังซึ้ง ตรึงใจ ตรึงใจเรา
ฉันเฝ้าอิงแนบแอบอกอุ่น ลมโชยโปรยกลิ่นพระคากรุ่น
รุ่งอรุณเริ่มรางสว่างฟ้า เธอประคองตะกองกอด
ระกองกอดยอดรัก
ฉันขอสมัคร ขอรัก ชั่วชีวา
เตือนเธออย่าลืมวาจา ที่เคยสัญญากันไว้ในคืนนั้น
เพราะมากค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสอง
สวัสดีครับ อยากจะเต้นรำเข้ามาเลยรู้สึกเป็นจังหวะที่รู้สึกแบบ
มันควรจะมีคนควงเดินเข้ามา ใส่พลีทเข้าไปหน่อยเนี่ยก็คุณเชอรี่จะสง่างาม
ได้เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวก่อนอื่นทักทายคุณผู้ชมกันก่อนนะคะ
นี่ต้อนรับทั้งสองท่านเลยนะคะด้านซ้ายมือของดิฉันสาวสวยด้านข้างค่ะ
คุณจินตนาสุขสถิตต้องขออนุญาตเรียกว่าอาต้อยนะคะศิลปินแห่งชาตินะคะ
สาขาศิลปะการแสดงนั่นเองค่ะโอ้โหและด้านข้างดิฉันค่ะ
ไม่ใช่พระเอกที่ไหนนะคะพี่จิ๊บวสุนี่เอง ยังหล่อ เฟี้ยวฟ้าวเหมือนเดิมเลย ครับผม
ขอบพระคุณมากครับ ขอถามทั้งสองท่านหน่อยวันนี้มาไทยรัฐทีวีของเรา
เช้าตรู่แบบนี้ มาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังด้วย ครับใช่แล้วครับ
มางานอะไรเอ่ย วันนี้เราทั้งสองคนมาเป็นตัวแทนของงานคอนเสิร์ตประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ คอนเสิร์ตสองวัยใจเดียวกัน ค่ะ อืม
นะครับ สองวัยเดี๋ยวสองวัยที่ว่ามีพี่จิ๊บและอาต้อย
ครับ โอ้ โหเยอะมากเลย ครับ แล้วมีอีกใคร อีกบ้าง มีศิลปินแห่ง ชาติสี่ท่าน

ครับผมและนอกนั้นก็จะยังมี
พี่ธานินอินทรเทพนะครับพี่แต้มชรัต
เฟื่องอารมณ์ พี่แดงนันทวัน
เมฆใหญ่นะครับที่ รุ่งฤดี ค่ะ

สุชาติวุฒิโฉมฉายอรุณฉาน

ถึงขั้นต้องยกโพยมาดูเลยคุณผู้ชมว่ามันเยอะจริงนะฮะ นี่ ครับผม

รุ่นอาจารย์ รุ่น ปรมาจารย์รุ่น อาจารย์
นะครับเรามีรุ่นลูกศิษย์ด้วย

เดี๋ยวเดี๋ยวปิงชมพูปิงปิงปิงฟุตตี้ อันนี้วัยรุ่นนะ รุ่นไหน คุณปิงครับ อ๋อรุ่นมากครับ
รุ่น แปดสิบ ครับ นะครับแล้วก็มาตามมาด้วยคุณต้นสุชาติชวางกูล แปดสิบค่ะ
คุณออสคิริบูล นะครับคุณสมาสวยสดนะครับ ลงมาถึงน้องอีฟพุทธิดานะครับ ค่ะ
ลูกสาวคนเก่งของพี่ต้อยเศรษฐาแล้วก็พี่เปี๊ยกอรัญญานั่นเอง
นอกนั้นก็จะยังมีน้องซึ่งชนะเลิศจากเวทีการประกวดศาลาเฉลิมกรุง

คิดว่าถ้าอ่านหมดน่าจะหมดเวลากันก่อนเยอะจริงคุณผู้ชม
กล่าวมาอย่างที่อาต้อยบอกเนี่ยชื่อ สอง สาม สี่ ท่านแรกนี่ก็โอ้โหควรค่าแก่การจะเดินทางไปชมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วขอถามหน่อยว่าเพลงที่จะนำมาโชว์เนี่ยจะมีเฉพาะลูกกรุงหรือเปล่า
หรือว่าจะมีจังหวะแบบให้เราได้แดนส์กันด้วยมีหรือเปล่าคะ

ค่ะ สตริงสากลมีมาหมด ค่ะ มีหมด
ครบหมดเลยนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะเป็นแฟนเพลงนะครับ เอ่อของตั้งแต่รุ่นเอ่อศิลปินแห่งชาติมานะครับ ค่ะ
มาจนกระทั่งเพลงไทยร่วมสมัยนะครับอย่างของคุณชรัตน์เฟื่องอารมณ์นี่ก็มีเพลงเพราะๆมา นะครับ อืม
รายชื่อเพลงเอาขอขอเป็นน้ำจิ้มสักนิดแล้วกัน

ชื่นรักตักนางกระซิบรักฝนนี้ จันจูบฟ้า ห้องจิตแต่ปางก่อนจูบ เย้ยจันทร์ ค่ะ อา

จริงหรือจริงสิเนี่ยใช่ไหม

ครับ อันนี้ทันทันละทันละ

แล้วอาต้อย วันนั้นเนี่ยจะร้องเพลงคู่กับพี่จิ๊บแบบนี้หรือเปล่า

รักฉันนานๆ แล้วก็คืน หนึ่งอืม

ตอนนี้ไปสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่จิ๊บ

ก็ไม่ทำความผิดหวังแน่นอน ครับ ครับ

ตอนช่วงซ้อมอาต้อยแอบเห็นสาวคนไหนมาเฝ้าพี่จิ๊บไหมคะ ครับ

คุณจ้าจ๋า คุณจ้าจ๋าค่ะเอ้าขายของกันหน่อยเดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรไปชมกันได้ที่ไหนพี่จิ๊บว่าไง
ว่าบัตรมีตั้งแต่ราคาน่ารักนะครับ
ยันราคาเอ่อเรียกว่าสบายกระเป๋า

ก็วันที่ เก้า และวันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ
เสาร์และอาทิตย์นะครับที่ศูนย์วัฒนธรรมหอประชุมใหญ่

ใครพร้อมนะคะควงกันไปเลยควงแฟนควงที่บ้านนะคะ
ไปดูกันแน่นอนเลยบอกเลยว่าคุ้มอย่างแน่นอนกับคอนเสิร์ตนี้นะคะ
ศิลปินมาเป็นร้อยขนาดนี้แล้วคุณภาพครับแก้วครับจอกันทั้งนั้น
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะย้ำชื่อคอนเสิร์ตอีกทีค่ะ

วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญสองวัยที่หัวใจอ้อด้วยละ
กันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ ขอบคุณคุณเชอรี่มาก มากครับ
ช่วงนี้พักกันครู่เดียวช่วงหน้าไปติดตามข่าวกีฬากันต่อค่ะ